ท่านผู้ชมครับมีแม่ของเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีคนหนึ่ง
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าลูกชายเนี่ยพิการสมาธิสั้น
เคยมีปัญหากับเพื่อนที่เรียนหนังสือด้วยกัน
แต่ล่าสุดเนี่ยความจริงเคลียร์กันไปหลายครั้ง

ให้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนางนกต่อ
หลอกลูกชายบอกช่วยเดินไปส่งบ้านหน่อย
อะไรประมาณอย่างเนี้ย สุดท้ายเนี่ย ค่ะ
เดินไปแล้วไปถูกรุมทำร้ายนะฮะ

นี่ฮะ ผู้หญิงคนนี้นะครับ

นี่คือลูกชาย ที่เดินตามไป
เหมือนกับเขาบอกว่าช่วยไปส่งบ้านหน่อย

ด้วยความหวังดีลูกก็ไปแล้วแต่นี่ฮะมีผู้ชายขี่จักรยานยนต์ซ้อนสี่มาเลย
ขี่มาแล้วก็ลุมใส่ใหญ่เลย

แต่ต่อให้เป็นขาวดำพฤติกรรมก็ชัด เหลือเกิน นะคะ ดูดูดิ ทำกันได้
นี่ แม่เขาก็เอากล้องวงจรปิดให้กับสื่อมวลชนดูบอกดูสิ
ทำกันได้ทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่ฮะ
สุดท้ายเหมือนจะขี่รถไปแล้วยังนี่

แต่ลูกชายเขาสู้ อ่าหนุ่มคนนี้เขาสู้ ค่ะ โอ้
นี่มาสี่เขาก็สู้ไอ้พวกนี้ก็เลยพากันขึ้นรถ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีหายไป
น้องสู้แล้วเนี่ยน้องถอดกระเป๋าแล้วลุยเข้าไปเลยอะ

พวกนั้นก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้ว
แรกมาสี่นี่ใส่เขาใหญ่เลยนี่ตอนที่ผู้หญิงเดินผู้ชายเดินใช่ไหม
แล้วเนี่ยสี่คนนี้ก็ขี่มาอย่างนี้ ซ้อนสี่กันมาเลย
นี่นะฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยหลังวัดสุทธิวรารามนะครับ
เป็นจุดเปลี่ยวของซอยพอดีตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยอายุสิบเจ็ดปีชื่อน้องแฮกชื่อแฮกนะครับ
หลังจากที่ฮึดสู้อะไรเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็เลยขี่จักรยานยนต์หนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึกสามสิบพฤษภาคม
หลังเกิดเหตุแม่ของแฮก พาลูกชายไปโรงพยาบาล
มีบาดแผลฟกช้ำบาดเจ็บตามศีรษะตามร่างกาย
แล้วไปแจ้งความที่สนยานวาแต่แม่บอกว่าจนถึงวันนี้คดีมันไม่คืบหน้า
แม่ก็เลยอยากมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านกับทางไทยรัฐทีวีด้วย
อยากจะให้ช่วยดูทางความคืบหน้าทางคดีให้หน่อย
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยป่วยเป็นเยื่อไข้สมองซีกซ้ายอักเสบตั้งแต่เกิด
ทำให้สมองกับอวัยวะซีกซ้ายของลูกชายจะไม่ปกติ
แล้วก็พิการสมาธิสั้นอะไรประมาณอย่างนี้
หนึ่งในสี่ที่มาทำร้ายลูกเนี่ยชื่อพี
เป็นเพื่อนที่เคยเรียนห้องเดียวกันและพีเนี่ยเคยทำร้ายลูกชายเนี่ยมาสองครั้งแล้ว
ครั้งแรกพีเคยถีบแฮ็กจนเสียหลักไปถูกรถชน
ครั้งที่สองอันนี้แม่เขาอ้างนะแม่ของแฮกอ้าง
พีเนี่ยเคยรับปากว่าจะไม่รังแก่ลูกชายแม่อีก
แต่สุดท้ายครั้งนี้เป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ให้ผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาบอกช่วยเดินไปส่งหน่อยซอยมันเปลี่ยว

แฮกก็หวังดีเดินตามไปห่าง
สุดท้ายสี่คนนี้ขี่จักรยานยนต์มาแล้วลุมทำร้ายเลย
แม่ก็อยากจะถามพ่อแม่เขาเหมือนกันว่า
ทำไมอะ ต้องมาตีลูกแม่ทำไมต้องมาแกล้งลูกแม่
ยอมความให้หลายครั้งแล้วที่โรงเรียนคือจบกันไปแล้ว
แต่คืออันนี้อนาคตมันก็เกิดขึ้นจริง
ไปเจอกันข้างนอกก็มีการลุมตีกันลุมทำร้ายกัน
ลักษณะเหมือนจงใจด้วยซ้ำใช่แม่ถ้าให้แม่คิดเอง
คือจงใจและเจาะจงเลยที่จะทำลูกแม่

เดินมาบอกว่าจะไป ชาร์จแบตก่อนกลับไปเอาสายชาร์จแบตก่อน
เรารู้จักเขาไหมผู้หญิงคนนี้

ใช่พาไปส่งบ้านหน่อย ส่งห้องหน่อย
หลังจากนั้นมาผู้ชายก็ไปเห็น
แล้วผมก็ยืนคุยกับผู้หญิงว่า น่าจะมีเรื่องแน่นอน
แล้วผู้หญิงบอกว่าถ้ามีเรื่องไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจัดการให้หนูเคลียร์ให้
นี่คุณสุชาดาก็พยายามไปหาน้องผู้หญิงคนนั้นนะฮะว่า
เธออาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้ใช่ไหมฮะ
ก็ไปที่บ้านก็ไม่ไม่เจอใครนะ
เจ้าของบ้านที่เขาบอกว่าน้องน่าจะอยู่บ้านหลังนี้

มีแต่ลูกหลานวัยรุ่นผู้ชาย
ส่วนตัวในพีเนี่ยที่ว่าเคยเป็นเพื่อนเรียนหนังสือกับแฮกและทำร้ายกันมาก่อนเนี่ย
เป็นหนึ่งในสี่ที่ก่อเหตุครั้งนี้ไม่ใช่วัยรุ่นในพื้นที่แถวนี้นะฮะ
เดี๋ยวรอทางสนยานวาเขาตามความคืบหน้าให้ก็แล้วกัน
คุณแม่เขาบอกผ่านทางไทยรัฐทีวีมา